อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้นั่นก็คือความสัมพันธ์คือรักครั้งใหม่ของแต้วกับไฮโซประไน
มันมีข่าวเมาส์ข่าวลืมมาเยอะและหลากหลายรายการเนี่ยก็พูดกันไปเรื่องนี้แล้ว
โดยเฉพาะจากปากของพี่มดดำนะคะประกาศออกสื่อเรื่องความสัมพันธ์ของแต้วและไฮโซประไนย
ในรายการข่าวใส่ไข่วันก่อนโอ้โหขึ้นแฮชแท็กแต้วนัทพรติดเทรนด์ทวิตกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ
หลังจากเรื่องนี้แหละทำเอาหลายคนสงสัยว่าไอ้ต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากใครบ้างใครเป็นคนเมาส์เรื่องนี้ออกมา
บ้างก็บอกว่าเป็นวุ้นเส้นหรือเปล่าเป็นคนบอกพี่มดดำเองจนพี่มดดำเนี่ยก็ต้องออกมาเคลียร์ผ่านสื่อนะคะว่าเรื่องที่ว่าแต้วกับไฮโซประไนกำลังคบหาดูใจกันเนี่ยไม่ได้รู้จักวุ้นเส้นแต่เป็นเพื่อนสนิทบอกมาอีกทีนึงค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วไปไปมามางานไปเข้าต่อที่มะตูมแบบงงๆค่ะเห็นว่ามีสื่อเจ้าหนึ่งเขารายงานข่าวว่าเรื่องความสัมพันธ์ของแต้วและไฮโซประไนเนี่ยมันมาโป๊ะแตกเพราะว่าอะไรเพราะว่าดีเจมะตูมเนี่ยเอามาบอกเล่ามามดดำจนกลายเป็น ข่าวดังไปทั่วค่ะซึ่งมะตูมเองเจองานเข้าแบบนี้ขอโพสต์ร่ายยาวๆผ่านทวิต อืม